มีแคมป์คนงานก็มีคนงานอยู่เต็มแคมป์เลย
จู่มีรถกระบะขับเข้าไปแล้วก็กราดยิงใส่เข้าไป
วิทย์จะดับกันทั้งแคมป์แต่สุดท้ายก็มีคน

ติดตามเหตุการณ์นี้กันก่อนนะครับคุณผู้ชม
ดูภาพนี้เลยเป็นภาพวงจรปิดนะ
ที่มีผู้ต้องสงสัยเป็นวัยรุ่นสองคน
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปจอดที่หน้าร้าน

สักประมาณตีสองของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
ทั้งคู่เดินวนไปเวียนมาลักษณะเหมือน

แล้วก็ยกมือถือขึ้นมาถ่าย
ตำแหน่งของกล้องวงจรปิดด้วย
ก่อนที่จะพากันขี่รถออกไป

ต่อมาตีหนึ่งของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
นะครับคนร้ายขับกระบะเข้ามาในพื้นที่
แล้วก็ใช้ปืนยิงไปที่รถสิบล้อ

ภายในก็มีพนักงานขับรถนอนอยู่
กระสุนเฉียดไปจุดที่นอนนิดเดียว
อีกนิดเดียวก็คงจะโดนแล้วก็เสียชีวิตไป
ที่คนร้ายจะกระหน่ำยิงซ้ำไปที่รถนะฮะที่จอดอยู่หน้าแคมป์คนงานอีก ห้าถึงหก นัด
แต่ว่าโชคดีไม่ได้มีคนงานอยู่ในรถคันนั้น ก็ปลอดภัยนะครับ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเป็นกระบะเนี่ยคันนี้ครับ
เป็นสีดำเข้ามาที่บริเวณจุดเกิดเหตุแต่ว่าภาพอาจจะไม่ได้ชัดมากเท่าไหร่นะครับ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปจุดเกิดเหตุซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนครองอุดมชนลจร
อำเภอเมืองฉะเชิงเซาพบว่ารถทั้งสองคันยังจอดอยู่ที่เดิมครับ
ที่บริเวณกระจกของห้องคนขับเนี่ยของรถสิบล้อนั้นมีรูกระสุนสองรูด้วยส่วนรถเกรดเดอร์ที่ถูกยิงนั้นก็มีรอยกระสุนหลายนัดเหมือนกัน
นายสุชาติหนูทองพนักงานของบริษัทก่อสร้างก็บอกว่าสักประมาณตีหนึ่งของวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหลับอยู่ครับ
จู่มีเสียงปืนดังขึ้นมาก็ลุกขึ้นไปดูพบว่ามีกระบะสีดำวิ่งผ่านไป จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาอีก ห้าถึงหก นัด
เขาก็สลึมสลือก็ไม่สนใจก็หลับต่อไปอีกครับจนกระทั่งตีห้าตื่นมาโอ้โหเห็นรูกระสุนเต็มไปหมดเลย
ก็เลยรีบไปเรียกหัวหน้าคนงานกับเพื่อนมาให้ดูพร้อมตัดสินใจพากันไปแจ้งความ
ไปเรื่อยๆเรื่อยพอไปขึ้นเกตโดอะมันก็ ปั้งปั้งปั้งปั้งประมาณห้าถึงหกนัดผมมารู้ตอนประมาณตีห้าเนี่ย ที่มาเห็นว่าพอมันเริ่มสว่างมันเป็นแสงสว่างมัน
เขาไปรูใช่ไหมรูกระสุนเนี่ยก็รู้ว่าเอ้าเมื่อคืนเขามายิงรถเราอย่างเงี้ย
ทีนี้นักข่าวเราก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกว่าคนงานก่อสร้างกลุ่มนี้เพิ่งมาทำงานแป๊บเดียวเองสักประมาณหนึ่งเดือน
คนงานกลุ่มนี้เช่าพื้นที่ตั้งแคมป์อยู่ชั่วคราวและที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนครับ ไม่แน่อาจจะเป็นการ คนนอกพื้นที่เข้ามาอะไรเงี้ยน่าจะเป็นลักษณะคนเจ้าถิ่นเขาก็ เหมือนกับไม่ได้งาน ก็อาจจะมียิงขู่ไปงั้นลักษณะตามรูปการนะมองเผินๆ
ชาวบ้านก็ผมว่าไม่มีใครเขามาอันนี้หรอก มามาแก้ เกลียดหรือว่ามาจะทำร้ายอะไรเงี้ยไม่มี ส่วนเย็นเมื่อวานตำรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุนะครับเพื่อนำไปประกอบ สำนวนเรื่องของการไล่ล่าผู้ก่อเหตุนะฮะแล้วก็ชุดสืบสวนเองก็มีการสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีอยู่ครับ